เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพามาดูเรื่องของสินบนหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
เขย่าเก้าอี้ว่าที่ผบตรค่ะ เรื่องของแก๊งตำรวจนะคะ
ที่มีการรับเงินสินบน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะคะ จากแก๊งพนันออนไลน์
เครือข่ายพนันออนไลน์ซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนว่า
จะไม่ใช่แค่การจับกลุ่มตำรวจนอกรีดแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการเปิดเกม
เปิดศึกสกัดเก้าอี้ตำรวจในส่วนของตำแหน่งว่าที่
ผบตรคนใหม่หรือว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ื้อเฉาวงการศรีกากีจากกรณีเย็นวันที่๑๕มิถุนายน
ตำรวจภูทรคูคศจังหวัดปฐุมธานีเข้าจับกลุ่มตำรวจชุดสปอสจังหวัดชนบุรี
ร่วมกันตบทรัพย์ผู้เสียหายที่เกี่ยวข้องกับคดีเว็บพนันออนไลน์
ก่อนจะรีดเงินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งในการบุกจับกลุ่มตำรวจเหล่านี้
นำไปสู่การรวบตัวผู้บงการระดับตัวบิ๊กอย่างพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาพร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีจนสามารถขยายผลพบตำรวจนอกรีดยกกวน
คดีนี้เขย่าถึงกรมปฐุมวันเมื่อไปพบตัวบงกันใหญ่เป็นถึงระดับตำรวจชั้นในพล
และมีลูกน้องที่อยู่ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
มีเพียงสองนายที่เป็นตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพียงแต่ว่าได้รับการประสานงานให้ไปเข้าร่วมในการตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาในแก๊งเว็บพนันเท่านั้น
งานนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาจี้คดีด้วยตัวเอง
ลงดาบข้อหาในหมายจับสามข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับผลประโยชน์
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์
ลักษณะที่เป็นทรัพย์สินไม่เว้นแม้แต่ตำรวจสอทสองนายที่มีหลักฐานโต้แย้งว่า
ระหว่างตรวจค้นมีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้ตลอดเวลาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
นายชีวิตกระมวลวิสิตออกมาชำแหละเรื่องนี้ว่าเป็นแค่หมากบนกระดานของอำนาจศึกศรีกากี
บางช่วงมีการพูดถึงชื่อของรองผบตรสองนายที่เป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบตรในวาระที่จะถึงนี้
เป้าหมายของนายชูวิทย์มุ่งไปที่สองนายตำรวจใหญ่คนดังอย่างบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
กับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งทั้งคู่เป็น สอง ใน สี่ แคนดิเดตผบตรที่มาจากนักเรียนในร้อยรุ่นไล่ๆกัน
เราถึงทำลายเก้าอี้ผบตรในวามระหน้าขณะนี้ก็ยังไม่มีการวางตัวอาจจะต้องรอความชัดเจนในช่วงเดือนกรกฎาคม
นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่มีความเหมาะสมเข้าไปสู่ที่ประชุมกตรก่อนจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาและคัดเลือก
แต่ใครจะไปคาดคิดว่าช่วงโค้งสุดท้ายจะมีเรื่องอื้อเฉาของวงการศรีกากีโผล่ขึ้นมาจนได้
ต้องติดตามตอนต่อไปว่าเรื่องเงินสินบนหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน
จะเป็นเรื่องของหมากบนกระดาน
เขย่าเก้าอี้ผบตรคนต่อไปหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ก็อย่าให้เพียงเป็นแค่หมากบนกระดาษ